ไปดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับ
นี่ในการข้ามทางม้าลายเนี่ยนะ
ก็จะมีคุณตำรวจจราจรมาคอยโบกไม้โบกมือ

เขาโบกรถให้หยุดให้ชะลอ

บีบเต้นทั้งถนนเลยค่ะ
แต่ว่าที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับ
คุณตำรวจจราจรคนนี้เขาน่ารักมาก

เพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดายแต่งตัวเป็นม้าลายมันซะเลย

นี่เป็นไง
เขาโดนแชร์กันไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกแล้วนะฮะตอนนี้

มาปฏิบัติหน้าที่นะครับในการพาน้องๆหนูๆข้ามทางม้าลายแบบนี้
โดยมีผู้ใช้ชื่อว่าป้าการมีดีประดูก
แล้วก็ข้อความที่บอกไปว่าข้ามทางม้าลายกับพี่ตำรวจจราจรม้าลาย

นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ

เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศ

ชาวเน็ตเขาเห็นกันแบบนี้แล้วก็อดชื่นชมกันไม่ได้
ร่วมมาสร้างรอยยิ้มนะครับสร้างความสุข
ก็เหมือนพวกเรานี่แหละเช้ามอบความสุขให้กับคุณผู้ชม
ส่วนพี่จราจรท่านนี้ก็มามอบความสุขให้กับ
น้องนักเรียนผู้ปกครองในช่วงเช้าแบบนี้
เพราะว่าการจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าโรงเรียน

ติดแงกติดดีติดหนึบ

หน้าโรงเรียนต้องมีตำรวจจราจรอยู่แล้ว
ปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ามีน้องผู้ปกครองกับนักเรียนเขาข้ามถนนเป็นประจำ
เออนะการจราจรมันก็แออัด
บางทีเช้ารีบไงก็อาจจะหงุดงงหงุดหงิด
แต่หันมาถ้ามาเจอพี่จราจรแต่งตัวเป็นม้าลาย
เออยิ้มได้มีความสุขกันไปนะแบบนี้

อย่าไปหงุดหงิดอย่าไปหงุดหงิดยามเช้านะครับ
ให้ทางกันให้น้ำใจซึ่งกันและกัน
แล้วก็จะได้ใช้ถนนร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง

เพราะว่าในช่วงโรงเรียนที่กำลังทำการเปิดเรียนในช่วงยามเช้าเนี่ย

ใจเย็นความหุ่นหงิดนิดนึงใจเย็นนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ติดไฟแดงเนี่ยนะครับก็ต้องจอด
แต่ถ้าติดใจเธอตลอดให้ทำยังไงก็ไม่รู้
ตลอดข่าวไงคะ แน่นอนเลย